ส่วนโซเชียลมีเดียนะคะเขาแชร์ภาพภาพหนึ่ง
บอกว่าเป็นเด็กอายุสิบสี่ปีนะคะเป็นวัยรุ่นอายุสิบสี่ปีค่ะ

เดินเท้าระยะทางสิบกว่ากิโลเมตรตระเวนหางานทำ
เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาตกงาน
เพราะว่าช่วงนี้ไงพิษโควิดเล่นงานนะคะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กพ่อแม่ตกงาน
เดินออกมาจากบ้านเชหางานมาตลอดทาง
ก็เลยตักกระเพาะปลาให้สี่ถุง
พ่อก็ให้เงินไปจำนวนหนึ่ง
ถามว่ากลับยังไงน้องบอกว่า
เรียกแกรปผมก็เลยเรียกแกรปวินไปส่งที่บ้านให้
พร้อมกับบอกน้องให้แม่มาทำงานที่ร้านด้วยนะ
วันพรุ่งนี้น่าสงสารจังครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่คนโพสต์โพสต์นี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวชูศรีแทร่ชัวค่ะ
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกน้องคนนี้เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเขากับแม่พักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่า
ตัวเองเรียนจบแล้วแต่จบแค่มสองค่ะ

เคยไปบวชเรียนแล้วบวชได้หนึ่งปีก็ต้องศึกออกมาช่วยแม่
หางานทำอีกและโควิดช่วงนี้ค่ะแม่ตกงานนะคะ
เขากับแม่ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เดิน
แล้วก็เดินด้วยไปหางานทั่วตัวเมืองอุดรธานีหลายวันแล้ว
แต่ก็ยังไม่เจองานเพราะร้านส่วนใหญ่ปิดโควิด
หลังจากที่ได้งานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
บอกว่าดีใจมากขอบคุณเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ขณะที่นางแสงจันทร์ค่ะแม่ของน้องฮอนด้า

มีพ่อมีแม่มีน้องฮอนด้าแล้วก็น้องเก้าขวบ
แต่ก่อนเธอกับสามีทำงานรับจ้างรายวัน
พอพิษโควิดเล่นงานค่ะไม่มีใครจ้างเลย

ไม่ได้บังคับให้ลูกออกไปทำแบบนี้นะ

แต่ลูกมีความกระตันยูจริงค่ะ